คว้าแชมป์ฟุตบอลเยาวชนโค้กครับนั้นได้มีโอกาสไปฝึกทักษะ
ที่สโมสรโปฮังสตีเลอร์นะครับเมื่อวานนั้นเขาได้มีโอกาสเยี่ยมชมสโมสรที่เกาหลี
ไปติดตามความเคลื่อนไหวจากคุณชูศักดิ์วงทองดีครับ
การเดินทางมาเยือนแดนสวมขาวครั้งนี้

จากการสนับสนุนของโค้กสปอนเซอร์หลักของรายการ
กิจกรรมแรกที่ทุกคนต้องพบเจอ
ก่อนการเข้าฝึกฝนทักษะลูกหนังจากสโมสรโปฮังสติลเลอร์
คือการได้มีโอกาสได้ไปเยี่ยมชมสนามสติลยาร์ด
หลังเย่าของสโมสรโปฮัง

รองประธานสโมสรโปฮังให้การต้อนรับ
รองประธานสโมสรโปฮังยอมรับว่า
รู้สึกยินดีกับการเดินทางมาเยือนของกลุ่มนักเตะเยาวชนชุดนี้
อยากให้ทุกคนตั้งใจฝึกซ้อมเก็บเกี่ยวประสบการณ์ครั้งนี้ให้ได้มากที่สุด
สำหรับสนามสติลยาร์ดแห่งนี้สามารถจุผู้ชมได้ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย คน
นับเป็นสนามที่มีความเก่าแก่ในอันดับต้นของประเทศเกาหลีใต้

ที่มีโอกาสได้เข้ามาเยี่ยมชมสนามแข่งขันแห่งนี้
รับเป็นเสียงเดียวกันว่ารู้สึกดีใจและตื่นเต้นมาก
กับการได้มาร่วมทริปพิเศษของโค้กครั้งนี้
ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มาสนามที่เป็นทีมชั้นนำของประเทศเกาหลีใต้ครับ
ก็ตั้งใจจะทำให้มันดีที่สุดครับก็ชนะได้ก็จะชนะครับ
ดีครับดีมาตรฐานกับไทยความแตกต่างมันดีดีพอสมควรครับที่นี่ดี
เป็นครั้งแรกครับผมครั้งแรกที่มานี่ครับเยอะครับ
มีพัฒนาการ ประสบการณ์ที่มาที่นี่ก็ เยอะครับที่ได้ไป
ส่วนกิจกรรมสำคัญที่นักเตะชุดแชมป์โค้กครับชุดนี้รอคอย
คือการได้ฝึกทักษะด้านลูกหนังกับทีมสตาฟของสโมสรโปฮังสติลเลอร์
รวมถึงแมชอุ่นเครื่องกับทีม ยู สิบแปด ปีของสโมสรโปฮัง
ซึ่งเราจะเก็บบรรยากาศทั้งหมดมาฝากคุณผู้ชมในครั้งหน้า

ที่มีโอกาสได้มาเยี่ยมชมสนามแข่งขันของสโมสรโปฮังสติลเลอร์

ถือว่าคุ้มค่าในการเดินทางมาครั้งนี้
ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากเมืองโปฮังประเทศเกาหลีใต้ครับ